คุณผู้ชมคะเรื่องนี้น่าสงสารลิงมากเลยที่สระบุรี
ยังโชคดีนะคะที่พลเมืองดีเขาได้ยินเสียง
คือเขาผ่านบ้านร้างหลังหนึ่งได้ยินเสียงลิงร้อง
แต่จริงแล้วแถวนั้นมันก็มีลิงอยู่บ้างแหละ

พอเข้าไปดูนี่คือสิ่งที่เห็นในถุงคือลิงนะคะ
อ๋อเหรอลิงใส่ถุงตะข่ายผูกแล้วก็ห้อยห้อยห้อยเอาไว้แบบเนี้ย

พลเมืองดีที่ไปเจอตอนแรกบอกว่าเป็นร้อยตัว
เขาก็แกะปล่อยแกะปล่อยมีลอยอยู่ในน้ำด้วย

ลอยคอกันแบบหนาวน่าสงสารมาก
แล้วเอามาใส่ถุงห้อยอย่างนี้ทำไม
คาดว่าเป็นขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่า

ร้างอยู่ในพื้นที่หมู่หกนะคะ
ตำบลพุคำจานอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี

รีบแจ้งตำรวจสพพระพุทธบาทให้มาตรวจสอบ
มันจะมีกล่องอยู่สี่ใบค่ะคุณผู้ชม

แต่ละกล่องมีลิงหลายตัวนะคะ
ใส่อยู่ในถุงตะข่ายแล้วผูกปากถุงนะคะ
คือแค่ให้มันพอหายใจได้อะพี่อุ๋ย
แต่มันขดตัวอยู่ในถุงหลายตัวมาก
มันหิวมันอิดโรยมันร้อง

ชาวบ้านเขาบอกว่าตอนที่ไปเจอมีบางส่วนมันตาย
บางส่วนมันทนไม่ไหวมันตาย อ่า

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะคาดว่าเนี่ย
มันก็คงหายใจไม่ออกด้วยอดอาหารด้วย
คงไปจับลิงมาจากที่อื่นไม่น่าจะใช่ลิงแถวนั้น
จุดหมายปลายทางอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่ามาทิ้งตรงนี้

ในน้ำอันนี้ในน้ำก็มีลิงนะคะ

ใช่ค่ะอยู่ในถุงก็มีอยู่ในน้ำก็มี
แล้วมันมีมันจะมีบางภาพที่มันลอยคออยู่

ไปฟังเสียงพลเมืองดีที่เจอลิงแล้วก็ไปช่วยนะคะ
อะไรมันเยอะจะเข้าไปดูมันเป็นไรนึกว่าตัวสองตัวเลยเปิดเข้าไปดูอะไรโหระโยงเลยมันร้องมันร้อง

มันก็ ห้อย แฝน เหมือนกับ ถูก ห้อย ร้อยเชือก

อืมครับ
มันได้ยินชัดน่ะมันไม่ได้อยู่ถนนใหญ่ไง

นี่ค่ะคือเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ

มีลิงอยู่ยี่สิบเก้าตัวตายไปหนึ่งนะคะ
แต่ว่าพลเมืองดีเขาก็ปล่อยไปบ้างแล้วส่วนหนึ่ง
เพราะเขาบอกว่าตอนเจอนี่เจอเป็นร้อยนะคะ

ว่าเป็นขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าหรือไม่อย่างไร
ส่วนลิงที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยก็เอาไปไว้ในศูนย์ที่เขาอนุรักษ์ดูแล
พวกนี้คงมาจับจะเอาไปคงไปขายต่อนั่นแหละ